ต่อกันที่เรื่องของคดีฆ่าพี่ชายผู้พิพากษานะครับ
ที่เอาศพนั้นไปทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ไปพบ
เรื่องของถุงแดงครับที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเอาไปทิ้งชิ้นส่วนศพในแม่น้ำ
แต่ว่าระหว่างการค้นหามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่ามีร่างทรงเข้ามาประทับร่างที่เขา
วิญญาณคนตายมาประทับร่างที่เขาบอกว่าเขาถูกสะกดวิญญาณด้วยคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนี้นะฮะระหว่างที่มีการค้นหาร่างของนายวีรชัย สกุลตประเสริฐ
ซึ่งเป็นพี่ชายผู้พิพากษาที่ถูกอุ้มหายตัวไปที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพญาหมู่ที่สาม
ตำบลกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ มีชาวบ้าน พาร่างทรงคือผู้หญิงคนนี้มา
เดินทางมาครับจุดที่งมแล้วก็มีพานดอกไม้ทูบเทียนตอนแรกมาถึงก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไป
เหมือนคนชะลาทั่วไปนี่แหละครับนะแต่จู่นั่งสักพักหนึ่งเริ่มปากสั่นคล้ายกับเหมือนของเข้า
ร่างทรงเข้าอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเป็นทั้งพญานาคาราชมีทั้งกุมารเอ่ยอะไรเอ่ย
ในเวลาเดียวกัน ทีมข่าวก็พยายามพูดคุยนะ คือร่างทรงของกุมารเนี่ยบอกว่าอยากกินน้ำแดง
ทีมข่าวก็เอาเอาน้ำแดงมาให้ก่อนจะบอกว่าคนตายเนี่ยยังอยู่ที่นี่ไม่ได้ไปไหน
ตอนนี้หนาวมากอยากขึ้นมาแล้วแต่ว่าถูกจับกดเอาไว้ไม่สามารถลอยขึ้นมาได้
ร่างทรงบอกอีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนตายถูกจับมัดมือมัดปากเอาไว้พูดคุยตอบโต้
ไม่ได้ก่อนจะเสียชีวิตด้วยการถูกซ้อมนะเอาไปฟังเสียงเขาพูดหน่อยช่วงนี้เป็นร่างทรงนะฮะ
มึงไปหาอีจุดเนี่ยเลาะไปนี่แหละ เดี๋ยวมึงจะ มึงไปเหมือนกันแต่มึงเลยไปเลยอะ

ไม่ได้เลยก็โดนกด

ปู่ทำเถอะค่ะให้เปิดเลย
เท่าที่ฟังคุณผู้ชมจะเห็นว่าร่างทรงจะมีสองเสียง
สิ่งแรกเขาบอกว่าเป็นพญานาคาราช
เสียงที่สองนั้นเป็นเสียงกุมารทอง
บอกว่าอยากขึ้นแต่ถูกสะกดวิญญาณเอาไว้

แล้วก็บอกว่าอีกสักหนึ่งสองวันนี้เดี๋ยวจะเจอแน่นอน
แต่เหมือนค้นหาแล้วเลยยังไม่ถึงจุดที่ร่างอยู่

ส่วนช่วงเที่ยงที่ผ่านมาพันธุ์ตำรวจเอกรามรถหอม
ผู้กำกับการสี่กองบังคับการตำรวจน้ำ
หัวหน้าชุดงมได้ไปเจอถุงสีแดงต้องสงสัยของห้างแห่งหนึ่ง
เป็นถุงพลาสติกหูฮิ้วขนาดแปดสิบคูณแปดสิบเซนติเมตร
สันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุใช้ใส่บรรจุชิ้นส่วนร่างของพี่ชาย
ผู้พิพากษาแล้วก็ไปโยนทิ้งแม่น้ำเจ้าพญา

โดยถุงใบนี้ถูกงมเจอที่บริเวณแนวสันทรายครับ
ที่หัวเกาะกลางแม่น้ำหมู่ที่สามตำบลกลางแดด
ก็นำไปไว้ที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าสถานีตำรวจภูทรหนองปริง
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียด
แล้วก็บอกว่ามีการเคาะเอาเศษดินเศษต่างออกไปที่ติดอยู่ในถุง
รวมทั้งนำไปให้ผู้ต้องหาที่สารภาพว่าเป็นคนเอาไปโยนทิ้งดูว่า

ส่วนการค้นหาในวันนี้ยังใช้แผนเดิมคือใช้เรือเนี่ย
เป็นเรือยางลากหย่อนเหล็กด้านหลัง
แล้วก็ให้นักประดาน้ำเนี่ยเรียงแถวกันจับเหมือนเป็นการลากอวนนะฮะ
แต่ว่าการลากนั้นเป็นการลากถวนน้ำเพื่อสแกนพื้นที่ให้เร็วขึ้น
แล้วก็ใช้โดรนบินสำรวจเหนือเขื่อนเจ้าพญาหกสิบกิโล
จากจุดที่คนร้ายนำไปโยนทิ้ง
ไปดูว่ามีสิ่งของมันลอยขึ้นมาอีกหรือไม่
หรือว่ามีของไปติดอยู่ตามโขดหินตามริมแม่น้ำหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าแต่ว่าก็ค่อนข้างจะคืบหน้าไปค่อนข้างมากพอสมควร